ซึ่งทางด้านศาลจังหวัดเลยล่าสุดนะคะ
ฐานบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติภูเรือ
โดยคาดว่าน่าจะสามารถรวบรวมหลักฐานส่งอัยการฟ้องดำเนินคดีในเดือนหน้าค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิติพัฒน์ธวัฒน์วิเชียนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย
หัวหน้าทีมพนักงานสอบสวนคดีวัดป่าหิมวันตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
เปิดเผยว่าจากการสอบสวนและหาหลักฐาน
พบว่าสวนป่าหิมวันเข้าข่ายมีการกระทำความผิด
คือได้ออกหลักฐานนศสามกอันเป็นเท็จ
ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูเปือย
ป่าภูขี้เท่าและป่าภูเรือ

โดยออกให้ในชื่อพระชัยบูรณสุธิผลหรือพระธรรมชโย
เป็นความผิดฐานก่อสร้างแพ่วถาง
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นค่ะ
ได้รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดเลย
ออกหมายจับพระธรรมชโยวัดพระธรรมกาย
และแจ้งข้อกล่าวหานายศักดิ์ชายมงคลเคหาผู้ดูแล
ร่วมยึดครอบครองโดยได้ส่งหมายจับไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศ
พบตัวที่ไหนสามารถจับกลุ่มได้
ส่วนเรื่องการรวบรวมหลักฐานเพื่อส่งให้อายการฟ้อง

ส่วนนายศักดิ์ชายผู้ดูแลก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาโดยไม่ได้ขอหมายจับ
ในข้อหาร่วมกันบุกรุกแพ่วถางป่าสงวน
มีอัตราจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท

ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสาร
กรวัดพระธรรมกายและนายปรัชญาก้อนจันทนายความ
แถลงข่าวยืนยันว่าพื้นที่ทั้งหมดของสวนป่าหิมวัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่

ซึ่งได้รับการยืนยันตามหนังสือราชการ
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า
จากนายอำเภอภูเรือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
หลังทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้า
ส่วนพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่นอกหนังสือรับรองการทำประโยชน์
หรือนศสามกไม่ใช่พื้นที่ของสวนป่าหิมวัน

ในปัจจุบันเป็นของนายสุพมิตรชินวงศ์
ซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านแก่งตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
และพื้นที่ดังกล่าวอยู่นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ
อีกทั้งพื้นที่ของสวนป่าหิมวันตามเอกสารทางราชการ
ปัจจุบันผู้ครอบครองก็คือวัดพระธรรมกายไม่ใช่พระธรรมชโย
การนำพื้นที่ดังกล่าวมากล่าวหาจึงไม่ถูกต้องคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
โดยพระธรรมชโยนั้นมีหมายจับมาแล้วสองหมาย
คือฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
ส่วนล่าสุดก็เป็นหมายจับที่สองออกโดยสารจังหวัดเลย
ข้อหาร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน
ก่อสร้างแพ่วถางหรือกระทำการใดอันเป็นการทำลายป่า
และเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ